คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวปิดท้ายเบรกนี้นะคะ
ร่วมอาลัยนักแสดงตลกชื่อดังค่ะ
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มที่เสียชีวิตนะคะ
จากการล้มป่วยด้วยอาการไตวายค่ะ

เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ
โดยหลังจากที่ครอบครัวจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
วัดช้างใหญ่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นเวลา หก วันค่ะ
และเมื่อวานนี้ทางครอบครัวเนี่ยได้จัดพิธีชาปนกิจที่วัดช้างใหญ่
โดยมีพิธีเคลื่อนร่างขึ้นสู่เมนในเวลา สิบสี่ นาฬิกา
ซึ่งทุกคนค่ะยังอยู่ในอาการเสียใจกับการจากไปของพี่โป๊งเหน่ง
นอกจากนี้ค่ะได้มีการจัดแสดงโขนและการไล่รำหน้าเมน
โดยมีเพื่อนพี่น้องศิลปินตลกค่ะ
เดินทางมาร่วมส่งนักแสดงตลกผู้ล่วงลับ
สู่สัมปรายภพนะคะไม่ว่าจะเป็นถั่วแระเชิญยิ้ม
โอบะเสียงเหน่อทศพลหิมพาน
กล้วยเชิญยิ้มหลุยเชิญยิ้มแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ
รวมไปถึงคุณเย็นจิตพรเทวี
นักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาดำมหาเสน่ห์
เจ้าของเพลงฮิตคิดถึงทุ่งทุ่งลุยลายค่ะ
บอกเรื่องราวขนลุกเหลือเชื่อนะ

ตัวเองเพิ่งทราบข่าวว่าพี่โป๊งเหน่งเสียชีวิตก่อนวันเผา

ซึ่งเป็นวันก่อนที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะออก
โดยที่ตัวเองนั้นอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่มีเงินค่ะ
ที่จะมาร่วมมาแสดงงานแสดงความเสียใจในงานนี้
จึงได้จัดนะคะตั้งจิตเลย
กล่าวบอกว่าพี่โป๊งเหน่งว่าอยากจะให้เธอไปร่วมงานนั้น
ช่วยดนบันดาลให้เธอเนี่ยมีเงินเพื่อใช้เดินทางไปร่วมงานด้วย
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะว่าพอสลากินแบ่งรัฐบาล

เลขท้ายสองตัวห้าสามสิบห้าใบไปเลยค่ะ
ประมาณสามหมื่นใช่ค่ะพี่แจ๊ค
คุณเย็นจิตพรเทวีบอกว่าเป็นเลขที่เธอนั้น
ไม่รู้เลยว่าเกี่ยวข้องอะไรกับพี่โป๊งเหน่ง
ก็คือซื้อไปงั้นไม่รู้อะไรมาดนจิตดนใจ
ซึ่งเธอก็เชื่อว่าโป๊งเหน่งนี่แหละอยากจะให้เธอมาร่วมงานนี้นะ

แล้วทีนี้บอกว่าจะชาปนกิจศพวันที่สิบเจ็ดคือวันนี้

จะอยากให้หัวหน้าไปนะหัวหน้าปฏิบัติธรรมอยู่
ไม่มีรายได้อะไรนะมีแต่เงินเดือนผู้สูงอายุ

แต่หวยออกแล้วเขาถึงมารู้ว่า

ห้าศูนย์ห้าหวยออกแล้วเอ้านี่เราถูก

ว่าโอเคหัวหน้าได้ไปแน่นอน

ใช่แล้วค่ะก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะคะ

เช่นเดียวกับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮอตนะคะ

บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าวันนี้ตั้งใจมาร่วมส่งพี่โป๊งเหน่งสู่สวรรค์
แล้วก็มาร้องเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย
ให้พี่โป๊งเหน่งฟังเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
เพราะว่าทราบจากน้องเห็งเชิญยิ้ม

ชื่นชอบเพลงนี้มากค่ะ
ผมก็เลยตั้งใจอยากจะมาร้องเพลงเพลงนี้

ผมอยากจะส่งให้พี่เขาขึ้นสวรรค์
แล้วก็ถือว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อกลวย
ช่วยปกปักคุ้มครองดูแลพี่เขาข้างบนครับ

ร่วมส่งดวงวิญญาณพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
โดยมีศิลปินตลกนักร้องสลับกันเปลี่ยนนะคะ
ขึ้นเวทีไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศเนอะด้วยที่ความว่าเป็นงานศพของ

ก็มีการแสดงโชว์แสดงตลก
เพื่อเอาใจแฟนคลับพ่อแม่พี่น้อง

ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ